สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิจโมกค่ะ
วันนี้ดิฉันมาพร้อมกับท้องฟ้าที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครึ้มเมฆฝนสีดำๆแบบนี้นะคะ
ซึ่งจะเป็นแบบนี้ไปตลอดทั้งสัปดาห์เลยค่ะคุณผู้ชม
จากการตรวจสอบพบว่ามี สาม ภูมิภาคที่จะพบฝนตกมากที่สุด
นั่นก็คือภาคอีสานภาคตะวันออกและภาคใต้ค่ะ
โดยจะมีฝนตกร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ
ลักษณะแบบนี้นะคะทำให้เสี่ยงต่อการเกิดภัยธรรมชาติ
น้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากค่ะ
ขณะที่พี่น้องเกษตรกรในช่วงนี้นะคะต้องระวังเกี่ยวกับศัตรูพืชค่ะ
ส่วนทางภาคเหนือนะคะพี่น้องเกษตรกรต้องระวัง
จำพวกผีเสื้อมวลหวานนะคะแมลงวันผลไม้และหนอนชนิดอื่นๆ
ส่วนภาคอีสานระวังศัตรูพืชจำพวก ปากดูดเลือดนะคะ
เช่นยุงแมลงวันและลิ้นค่ะระวังโรคพืชจากเชื้อลาด้วย
ภาคกลางระวังโรคพืชจากเชื้อราเช่นเดียวกันค่ะ
ส่วนภาคตะวันออกอย่าลืมตัดแต่งกินผลไม้ที่เก็บเกี่ยวแล้วนะคะ
ขุดลอกคูคลองระบายน้ำกันด้วย
ภาคใต้ระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนนะคะ
และอย่าลืมขุดลอกคูคลองระบายน้ำกันด้วยเช่นเดียวกันค่ะ

เมืองในประเทศรัสเซียเจอพายุพัดเข้าถล่มค่ะ
ทำให้บ้านเรือประชาชนได้รับความเสียหาย
ประชาชนกว่า หนึ่งแสนคนอยู่โดยไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะ
และมีผู้เสียชีวิตแล้วถึงสามศพค่ะ
พายุในครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางวิกฤตโควิด สิบเก้า ในรัสเซีย
ที่พบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นเรื่อยเป็นอันดับที่สามของโลกแล้วค่ะ
ส่วนประเทศไทยของเราในช่วงนี้
ฝนตกในหลายพื้นที่จะไปไหนก็ต้องวางแผนกันดีๆนะคะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาว สวัสดีค่ะ